ไปดูรถตู้คันนี้คุณผู้ชม
ชนยังไงถึงเป็นสภาพแบบนี้ได้ครับ
คุณผู้ชมดู คุณวรพรดู

เนี่ยวิ่งสวนเข้าไปเลยอะ โอ้โห ขนลุกครับ ค่ะ
อันนี้คือเหล็กที่มันอยู่กับถนนใช่ไหมคะ
ขอบสะพานนะคุณพระราพรเนี่ยแบบนี้ถ้าเห็นแบบนี้นึกภาพออกเลย
อุบัติเหตุรถตู้ครับชนราวเหล็กอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟขนาดใหญ่บนถนนสาย
เอเชียนครศรีกรุงเทพขาล่องใต้หมู่สอง
ตะบนชะมายอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คันเกิดเหตุมาด้วยกันสามคนชายสองหญิงหนึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ทั้งสามคนนะครับได้รับบาดเจ็บทั้งหมดก็มีหนึ่งคนอาการสาหัส
คือผู้หญิงที่นั่งมาข้างคนขับ ขาซ้ายขาดนะครับ
กระเด็นออกจากตัวรถด้วยร่างถูกอัดติดกับคอนโซลหน้ารถนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางนะครับงัดเอาตัวออกมาจากซากรถ
คุณผู้ชมดูสิฮะหวัดเสียวแค่ไหน
แล้วก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์ให้แพทย์ช่วยเหลือต่อไปครับ
คนเจ็บทั้งสามคนไม่สามารถพูดไทยได้
เจ้าหน้าที่จึงยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
จะต้องใช้ร่ามในการสอบปากคำอีกครั้ง
เบื้องต้นคาดว่าคนขับน่าจะหลับใน
แล้วขับพุ่งเข้าไปเสียบเอาราวเหล็กสะพานแบบนี้ครับ
โอ้โหหวัดเสียวที่สุดเลยวันนี้